ซึ่งวันนี้อย่างที่รายงานไปนะคะว่าจะมีกิจกรรมสำคัญ

โดยเขาจะใช้เรือเครนขนาด สี่สิบ ตัน สอง ลำ
ด้วยกันในการที่จะยกเรือขึ้นมานะคะ
ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างที่คุณเขมสอนรายงานไปก็คือล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก คนแล้ว
ที่วัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันค่ะ
เชิญค่ะ

คน สองในสามนั้นเป็นเด็กอายุสองปีและก็สามปีครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

พบศพผู้เสียชีวิตจากเหตุเรือล่มบริเวณหน้าวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

อายุ ยี่สิบห้า ปีบริเวณสะพานสร้างใหม่
ส่วนยอดผู้สูญหายนะครับมีทั้งหมดสามคน
คือนางทองใบขันทรรักษ์อายุแปดสิบเก้าปี
เด็กชายอภินันแสงคำอายุสองปี
และเด็กชายอภิรักษ์บุญรักษ์อายุสามปี
โดยวันนี้เจ้าหน้าที่ยังคงค้นหาอย่างต่อเนื่องเข้าสู่วันที่สาม
ขณะที่ความคืบหน้าการกู้ซากเรือนายนัทจับใจ
รองอธิบดีกรมเจ้าท่าเปิดเผยว่า
ในเช้าวันนี้นะครับได้ติดต่อเรือเครนขนาด สี่สิบ ตันจำนวน สอง ลำจากเอกชน
มาทำการยกเรือพร้อมกับอุปกรณ์ชุดเก็บกู้
โดยจะใช้เครนยกหัวและท้าย
เรือให้ลอยขึ้นมาเสมอน้ำนะครับ
จากนั้นจะทำการอุดรูรั่วโดยใช้แผ่นยางหรือไม้อัด
ก่อนจะปั๊มน้ำออกจากเรือและเคลื่อนไปที่บริเวณวัดพนันเชิงวรวิหาร
โดยจะดำเนินการให้เสร็จในวันนี้
และทั้งนี้นะครับยอมรับว่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวเป็นอุปสรรคในการทำงาน
ควบคุมตัวนายสุนทรพันธ์เสือทองเจ้าของเรือสมบัติมงคลชัย
และนายวิรัติชัยสิริกุลผู้ควบคุมเรือ
พร้อมแจ้งข้อหาขับเรือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
และประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
นอกจากนี้ยังได้เตรียมพิจารณาแจ้งข้อหาเพิ่ม
เกี่ยวกับพรบการเดินเรือและพรบเจ้าท่า
ส่วนรายละเอียดในการสอบปากคำไม่ขอเปิดเผย
และในวันนี้นะครับจะควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
ฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พร้อมคัดค้านการประกันตัว

หม่อมหลวงปนัดดาดิสกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ลงพื้นที่เหตุเรือล่มบริเวณหน้าวัดสนามชัย

โดยเปิดเผยว่าผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้ฝากแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่
พร้อมกล่าวว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเรื่องสะเทือนใจและทุกคนเสียใจ
ซึ่งเชื่อว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยต่างเสียใจเช่นกัน
และควรเป็นอุทาหรณ์กรณีเรือบรรทุกเกินกำหนด
และเกินความจำเป็นที่จะรองรับผู้โดยสารได้
รวมถึงการแซงในจุดที่ไม่ควรแซง
จึงทำให้เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่
ดังนั้นทุกภาคส่วนต้องเข้มงวดกวดขันกับกฎระเบียบที่ตนเองรับผิดชอบ

หม่อมหลวงปนัดดายังกล่าวอีกว่าขณะนี้รัฐบาลมุ่งมั่น
ที่จะทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วย
โดยจะช่วยเหลือตามกรอบระเบียบที่ราชการกำหนด
หรือการประชุมพิจารณาให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติม
ซึ่งเป็นเรื่องที่ทุกคนเต็มใจและยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
ส่วนในวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นยังคงค้นหาร่างผู้สูญหายอย่างต่อเนื่องครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ